เมื่อวานนี้เนี่ยพี่หยองลูกหยีอดีตนายกสมาคมตลกค่ะ
มีเรื่องร้อนอกร้อนใจต้องออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ
ซึ่งพี่หยองเองเนี่ยพูดทุกอย่างในใจเลย

ที่ออกมาคอเอาท์ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้เราได้คลิปเห็นคลิปของป่าเทพกันไปแล้ว
บอกเลยว่าคลิปของพี่หยองเนี่ยดุเดือดไม่แพ้กันค่ะ
พี่หยองเองนะคะรับบทอดีตนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยผันตัวไปเล่นการเมือง
เมื่อปีหกสองมาแล้วด้วยในนามพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้พี่หยองออกมาไลฟ์เดือดเลยค่ะ
รวมถึงยังวิจารณ์กลุ่มนักการเมืองที่โจมตีรัฐบาลด้วย
แต่ก็เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็พยายามแก้ปัญหาแล้ว
การที่มีคนออกมาด่าทอนายกด่าทอรัฐบาลเนี่ย
เจ้าตัวมองว่ามันเกินไปค่ะ
ซึ่งทางนี้นะคะพี่หยองยังพูดถึงกรณีที่เพื่อนดาราศิลปินที่เห็นต่าง
พี่หยองบอกเลยบอกว่าเห็นต่างไม่เป็นไร
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครได้ข้อมูลกันมายังไงนะคะ
ส่วนตัวเขาเองขอชี้แจงในมุมมองของตัวเอง
ในช่องทางส่วนตัวของตัวเองแบบนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมคลิปกันหน่อยค่ะ รอกันเป็นรอกันเป็นไม่รู้ กูก็ไม่กลัวเหมือนกันกูถึงเวลากูก็อัดอั้นตันใจเหมือนกันกูก็ต้องพูดไอ้ มันเกินไปไอ้ผมไม่เห็นใจมากเลยนะโอ้โหความดีความงามเขาไม่มีเลยเหรอ รัฐบาลกูไม่ได้อยู่ข้างนายก อะไรผิดก็ผิดอะไรไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีอย่าไป
มองว่าเขาเลวรัฐบาลชุดเนี่ยเขาไม่ได้เลวหรอก
เขาตั้งใจทำเต็มที่แล้วเพียงแต่ไม่ถูกใจพวกมึง
มีน้องๆพี่ๆผมหลายคนนั่นแหละที่มองไม่เหมือนผม
มองคนละมุมกับผม ไม่รู้เขาไปเห็นมุมไหนกัน
ผมก็พยายามชี้แจงแหละแต่ผมชี้แจงไม่ได้หรอก
ผมก็ใช้สื่อของผมนี่แหละไม่เป็นไร
ค่ะจริงแล้วเนี่ยหลังจากที่คลิปนี้ออกมานะคะ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันต่างๆมากมายเลย
มันก็มีทั้งกลุ่มคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะ
ซึ่งตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เนี่ยทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ก็ได้พยายามติดต่อไปที่พี่หยองลูกหยีค่ะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นั่นเองค่ะ